มาดูกันต่อกับข่าวนี้คุณผู้ชมเป็นข่าวโด่งดังกันเลยค่ะค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เมื่อวานนี้คนนี้ก็ดังตรีชัยนรงค์คุณผู้ชม
ดังมากคนนี้คือไม่อะไรหรอกพวงมาลัยเป็นแสนเลย
โอ้โหเยอะมากจริงกำลังมาก็เลยเอามาให้ดู
แม่ยกเขาเยอะเผื่อจะแชร์ข่าวนี้กันนะคุณผู้ชมค่ะดูดิ
เดี๋ยวปีกวิคโตเรียข้างหลังนั่นคือเงินเหรอ?
อยากจะบอกว่าบางทีเขาเป็นลูกทุ่งแกรมมี่โกลด์บางทีเป็นล้านเลย
อย่าไปเมาส์แรงนะคะเดี๋ยวภาษีไปเก็บทันนะคะ

แต่ว่าก็เป็นงานเดียวกันไปเจอน้องไข่มุก
ซึ่งถ้าจำกันได้นะคะมันมีข่าวของ

เอี่ยงเขาเคลียร์ไปแล้วเมื่อเช้านี้

ก้นเป็นพี่บ่าวนะคะแต่ว่าไข่มุกนางเป็นนักร้อง
สวยด้วยนะ ใช่ก็เคยโดนจับก้นเหมือนกันอะไปฟังดูนะคะ
ประสบการณ์โดยจับก้นในผับในบาร์โดนพูดจาหยาบคายเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปฟังเลยค่ะ
เราค่อนข้างแบบว่าเราก็หลบทัน
คือพูดจาไม่ดีตรงเนี้ยแล้วเราเราก็เคยแบบเตะนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดออกไมค์เลยอะไรเงี้ยบางบางอารมณ์นักร้องอะแบบจะมาถามคำพูดอะไรที่ที่มันแบบไม่น่ารัก ทุกคนมีอารมณ์หมดค่ะณจุดนี้ก็คือหยาบคาย

จะโดนเตะ ใช่เออนะคะ